สลิปออกเงินไม่ออกโกรธดิทุบโป้ง

อยู่ถนนสายอุทัยธานีฮะก็คืออำเภอเมืองอุทัยธานี
ดูสิทุบจนข้างในเนี่ยสายระโยงระยางห้อยออกมาแบบนี้เลยฮะ
เห็นแล้วดูน่ากลัวมากแสดงว่าคนทุบมีกำลังแรงสูงเหลือเกิน
ตำรวจตรวจสอบตอนแรกไม่รู้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนทุบฮะ
ตรวจสอบนี่ชี้ให้ดูภาพกล้องวงจรปิดมันบันทึกชัดเจน
เรียกตัววีระอินทสุวรรณมาสอบสวนหลักฐานมัดว่าเป็นคนก่อเหตุ
คุณวีระบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดช่วงดึกช่วงค่ำของสามตุลาคม
กดเงินสี่ร้อยบาทสลิปออกไงสลิปออกแต่เงินไม่ออก
เฮ้ยตุกติกนี่ว่ะไอ้เครื่องนี้ทุบไปเบาๆอะไรนะฮะทุบไปเบา

คุณวีระบอกนี่ใช้แรงเบามากเลย
ทุบไปเบาเท่านั้นเองมันมันแตกอยู่แล้ว
พอทุบเบามันเลยแตกยับเยินแบบนี้

แค่นั้นเองเคาะทีเดียวเท่านั้นนะคะดูจากถ้ามีวิดีโอไปดูได้เคาะทีเดียวมันแตกแตกก็แค่นั้น
ทางธนาคารบอกว่า มูลค่านับแสนบาท เราเราจะยังไง ต้องคุยกับทางเนี้ย เขา
เขาสรุปแล้วเหรอคะพี่ทราบแล้วเหรอคะพี่สรุปแทนได้เลยเหรอคะแสนบาทเลยเหรอคะ
คาประมาณ หนูก็พี่สรุปแล้วไม่ทราบเหมือนกันหนูยังหนูยังไม่รู้ราคาเลยค่ะ ครับ ไม่ตั้งใจเนาะ ก็ไม่ตั้งใจเลยอะค่ะไม่ตั้งใจสักนิดถ้าดู

ก็จะเห็นว่าไม่ตั้งใจเลย

หลักพันไม่น่าใช่หลักหมื่นก็น้อยเกินไป
เหลือหลักสุดท้ายเบื้องต้นอาจจะเป็นถึงหลักแสนบาท
เมื่อกี้ตอนที่นักข่าวถามว่าพี่พี่เนี่ย

นี่คือเรื่องของเงินเงินทองทองนะฮะ